ครับข่าวที่เราสงสัยกันว่าทำทำไม
เพราะผู้ชายมากันสามคนมากันสามคนเอาน้ำกรด
เอาน้ำกรดมาสาดใส่น้องผู้หญิงอายุสิบแปดปีนะครับ
โอ้ไปตามจับได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยฮะล่าสุดนะครับไปจับนะครับอดีตแฟนนะ
ไปจับอดีตแฟนแล้วก็ผู้หญิงคนสนิทแต่ทั้งคู่เนี่ยปฏิเสธ
บอกขอต่อสู้คดีในชั้นศาลครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่คนร้ายขับรถเก๋งสีขาวมาจอดหน้าร้านอาหารตามสั่ง
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำแล้วก็เอาถังใส่น้ำกรด
มาสาดใส่น้องอ้ำผู้หญิงอายุสิบแปดปียังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับ
นักเรียนชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บนะฮะ
โอ้โหสาหัสเลยคือเสียโฉมมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม
นะครับส่วนคุณยายกับน้าก็โดนลูกหลงไปด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ย้อนไปบ่ายยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับนะครับ
คนที่ก่อเหตุนะครับหรือคนที่จ้างวานเนี่ย
น่าจะนะน่าจะเป็นนายเจนอดีตแฟนของน้องอ้ำ
แล้วก็แฟนใหม่ของนายเจน นำไปสู่การออกหมายจับทั้งคู่
คุณผู้ชมครับในคดีนะครับร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและอันตรายสาหัส
ก็จับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้นะครับที่สวนมะม่วงในตะบนโพลงาม
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีแต่ทั้งคู่ให้การปฏิเสธทุกข้อ
กล่าวหาตำรวจสพนางรองนะครับจะรับตัวไปดำเนินคดี
นะครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในรวยดูเรืองรำ
อายุห้าสิบห้าปีและนางเล็กอายุสี่สิบแปดปี
พ่อกับแม่ของนายเจนนะครับ มาเยี่ยมลูกครับ
เยี่ยมลูกที่โรงพักแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่

เพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยลูกชายมีคดีพรากผู้เยาว์
นะครับนางสาวอ้ามนี่แหละก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย
เนื่องจากวันที่สิบสามกันยายนนะครับสารกำหนดให้ผู้ก่อเหตุ
เอาเงินสามแสนบาทมาวางเป็นหลักประกัน
แล้วก็นัดให้ผู้ก่อเหตุมารายงานตัวต่อสาร
จึงไม่เชื่อหรอกพ่อกับแม่ไม่เชื่อหรอก
ว่าลูกชายฉันลูกชายลูกชายผมจะทำ
คิดว่าลูกชายน่าจะถูกกันแกล้งครับ
ส่วนนางจิราพันธ์ชะเกรดรำอายุสี่สิบสองปี
แม่ของน้องอ้ำผู้เสียหายเปิดใจ
เปิดใจหลังจากตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
บอกขอบคุณเหลือเกินคุณตำรวจนะ
ที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แต่ยังกังวลอยู่นะ
เพราะได้ยินมาว่าผู้ต้องหาเนี่ย
โอ้โหตั้งทนายรอเลยตั้งทนายไว้สู้เลย
แล้วก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยของลูกสาวด้วยนะครับ
เพราะว่าฝั่งผู้ต้องหาเคยขู่เอาไว้หลายครั้งนะครับ

เหมือนกับการกระทำของเขาอะค่ะเหมือน ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องมาเมื่อสองปีก่อนก็แบบเขาพูดแบบมีแต่การแบบเชิงขู่ไว้ตลอด ก่อนน่าจะเกิดเหตุสาดน้ำกรดนะคุณผู้ชมครับ
เคยมีคดีแจ้งความกันนะครับ

แล้วก็มีการเครื่องโทรศัพท์ของเธอทิ้ง
จนเธอเนี่ยไปแจ้งความฐานทำลายทรัพย์สินนะครับแต่คดีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเคลียร์กันจบไปแล้ว
จากนั้นจากนั้นแม่ของนางสาวอ้ำก็ถามว่านางสาวอ้ำเนี่ยได้เสียกับนายเจนหรือยัง
นางสาวอ้ำก็ตอบแม่บอกว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วแม่ก็เลยแจ้งความในฐานพรากผู้เยาว์ไงครับ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับตามที่ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างนะแบบนั้นแหละ
และในเจนกับนางสาวอังคณาเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเมื่อเดือนที่แล้ว
คุณผู้ชมความคืบหน้าตำรวจสภนางรองนะครับเปิดเผยว่า
ผู้ก่อเหตุนะครับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และขอไม่ให้การในชั้นสอบสวนจะไปให้การในชั้นศาล
กับทนายซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อให้สำนวนมันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
และจะนำตัวนะครับไปฝากขังกับศาลต่อไปครับ ค่ะ